คุณผู้ชมคะใครมีลูกก็ต้องเห่อเป็นธรรมดานะคะ
ดูอย่างนักแสดงหนุ่มแอมพีรวัตรคนนี้บ้างดีกว่า
พอมีลูกนี่อู้หูเหอลูกนะคะ
ในไอจีเนี่ยมีแต่รูปลูกเต็มไปหมดนะคะ
ใครได้ติดตามเนี่ยจะเห็นเลยว่าไอจีเขาเนี่ย
โพสต์แต่รูปแล้วก็คลิปลูกชายตัวน้อยอย่างน้องเท
ซึ่งคุณพ่อแอมยอมรับนะคะว่าติดลูกชายมาก
เพราะอยากใช้ทุกช่วงเวลากับเขาให้มากที่สุด
แต่ก็ไม่ถึงขั้นประคบประงมลูกนะคะ
พร้อมกับเผยถึงแพลนปั๊มทายาทคนที่สอง

หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็ผิดหวังกันไปแล้ว
แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยตอนนี้พร้อมเสมอค่ะ ตอนแรกที่มา
แล้วทีนึงแล้วก็เหมือนประกาศแล้วก็หลุดหลุดไปทีนี้นี่ภรรยาด่าเลยว่า ไม่เอานะพี่อย่าเป็นอย่างนี้อีกนะก็เดี๋ยวถ้าติดอีกทีเราจะรีบแจ้งครับมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับ พร้อมเลยดีครับยินดี มามาก็ดีผมอยากจะมีเยอะๆ และอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องออกมาเคลียร์นะคะ
หลายคนเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความน่ารักของพ่อลูก

คิดว่าเจ้าตัวลบคอมเมนต์เพราะไม่แฮปปี้
เอาจริงหรือเปล่าถามแอมกันเลยจ้า

เหมือนตามมาลบคอมเมนต์คอยลบตลอด
ไม่มีคนเข้ามาคอมเมนต์อะไรอย่างนี้
คนทั่วไปที่เขามาเอ็นดูลูกเรา
มาแบบชมลูกเราอะไรอย่างเงี้แล้วผมก็ลบ
เขาบอกว่าผมลบผมบอกผมไม่ได้ลบ

แฮปปี้กับการแบบมาชมลูกอะไรอย่างนี้ครับ
ไม่ใช่เลยครับแฮปปี้มากครับขอบคุณครับ

แต่ถ้าด่ามาเนี่ยถ้าจะโดนลบก็ไม่แปลกนะคะ